จากที่ได้ดูบรรยากาศนะคะการเดินทางไปขอโชคลาภในหลายจังหวัด แล้วนะคะ ครับ
หลายคนเรียกร้องถึงคนนี้

คุณติ๊กเศรษฐาโสริน
ท่าทางของเขาเวลาลงพื้นที่จะเป็นอย่างนี้

วันนี้คุณเศรษฐาพาไปที่จังหวัดสุโขทัย
หลังจากในพื้นที่นี้มีคนได้โชคลาภมาแล้ว
สองงวดติดต่อกันจากอะไรจากอะไรเดี๋ยวไปดูกัน
จัดให้ตามคำขอสำหรับแฟนข่าวไทยรัฐทีวีที่เรียกร้องกันเข้ามา ว่าอยากให้ทีมข่าวพาไปดูบรรยากาศที่ศาลเจ้าแม่สร้อย
ตำบลหนองย่าป้องอำเภอบ้านด่าน

หลังมีคนถูกรางวัลติดต่อกันถึงสองครั้ง
ทำให้บรรดานักเสี่ยงโชคทั้งใกล้และไกล
แห่ไปขอโชคลาภกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวครับ
อย่างคุณพี่ท่านนี้เดินทางมาไกลจากเมืองร้อยเอ็ด
หรือที่หมู่เฮาเอิ้นว่าเมืองร้อยเกิน
เพื่อที่จะมาดูให้เห็นกับตาตัวเอง

สามารถดนบันดาลโชคลาภได้จริง
จึงยกกันมาทั้งครอบครัวเลยทีเดียวครับ

มีเปมชาวบ้านที่พบต้นตะเคียน

ก่อนหน้านี้ชาวบ้านได้ช่วยกันขุดลอกคลองแม่ลำพันธ์
ไปพบกับต้นตะเคียนที่มีขนาดความยาวประมาณ สิบเก้า เมตร
เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
จากนั้นได้นำไปตั้งไว้ที่บริเวณสามแยกทางเข้าหมู่บ้าน

และเชื่อว่ามีเจ้าแม่สร้อยสุวรรณสิงสถิตอยู่

จึงพากันไปกราบไหว้ขอโชคลาภกันเป็นจำนวนมาก

ขุดเจอแม่ตะเคียนแม่สร้อยสุวรรณตรงนี้
ก็ ชาวบ้านและคนส่วนใหญ่ได้มีการเชื่อถือว่า
แม่ แม่สร้อยสุวรรณแม่ตะเคียนสร้อยสุวรรณนี้ คือท่านศักดิ์สิทธิ์
แสดงอภินิหารขึ้นมาขึ้นมาให้โชคให้ลาภ
สัตว์ผู้ยากหรือมนุษย์บนโลกใบนี้
ที่ให้ ให้โชคมีมีได้มีโชคร่วมกันครับ
จากการสังเกตของทีมข่าวยังพบว่า
บรรยากาศที่นี่ไม่ต่างจากงานวัดเลยทีเดียว
มีทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่มาคอยขายอาหารและเครื่องดื่ม
นอกจากนี้ยังมีคณะลิเกที่มาตั้งเวทีคอยรับแก้บนกันทุกคืน
และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือแผงลอตเตอรี่
ที่มาตั้งขายกันทั้งวันทั้งคืนอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
มีชาวบ้านเดินทางมาจากทั่วสารทิศนะครับ
หลังจากที่ชาวบ้านเชื่อว่าเจ้าแม่สร้อยสุวรรณนั้น
ให้โชคให้ลาภติดต่อกันถึงสองครั้ง
สำหรับใครที่จะถูกรางวัลหรือไม่ถูกรางวัลนั้น
ก็ต้องขึ้นอยู่แต่วาสนาของแต่ละคนนะครับ
และสำหรับนักเสี่ยงโชคก็อยากจะให้เล่นกันแต่พองาม
อย่าต้องให้ตัวเองนั้นต้องเดือดร้อนจนกลายเป็นหนี้เป็นสินนะครับ
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานครับ